วันนี้วันอังคารนะครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
โดยกระทรวงคมนาคมก็มีการเสนอแผนการแก้ไขปัญหาความปลอดภัยด้านการบินของไทยทั้งระบบ

ส่วนกระทรวงการคลังก็เสนอโครงการสินเชื่อสนับสนุนเกษตรกรที่ประสบกับปัญหาภัยแล้งนะครับ
ให้ปลูกพืชทดแทนครับวงเงินกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
หลังจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ติดภารกิจในการร่วมประชุมอาเซียนสหรัฐที่สหรัฐอเมริกานะคะ
วันนี้ก็ได้กลับมาเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งก่อนการขึ้นประชุมก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดค่ะ
เพียงแต่ยิ้มทักทายสื่อมวลชนค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเดินทางเข้าร่วมประชุมอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
โดยก็ได้มอบหมายให้พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานการประชุมแทนค่ะ
ซึ่งก่อนการประชุมนะคะนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดค่ะ
เพียงแต่ยิ้มให้กับสื่อมวลชนแล้วก็เดินขึ้นตึกบัญชาการค่ะ
ขณะที่วาระที่จะพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะ
กระทรวงการคลังเสนอขอความเห็นชอบมาตรการโครงการสินเชื่อ
เพื่อสนับสนุนเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งหันมาปลูกพืชทดแทนวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ
และเสนอให้ที่ประชุมรับทราบมาตรการเพิ่มเติมในการแก้ปัญหาภัยแล้งที่ได้เคยดำเนินการไปก่อนหน้านี้
โดยการขยายวงเงินในการสนับสนุนสินเชื่อให้เกษตรกรเพิ่มเติมวงเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
และปล่อยกู้รายละไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ขอสนับสนุนงบกลางเพื่อดำเนินโครงการ
ตามแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรตามความต้องการของชุมชนเพื่อบรรเทาภัยแล้งค่ะ
ขณะที่กระทรวงคมนาคมค่ะเสนอแผนการแก้ไขปัญหาความปลอดภัยด้านการบินทั้งระบบ
ซึ่งจะครอบคลุมการแก้ไขข้อบกพร่องที่เป็นนัยสำคัญต่อความปลอดภัย
และการเพิ่มบุคลากรตามแผนงานให้เพียงพอต่อการแก้ไขปัญหาความปลอดภัยทั้งระบบค่ะ
โดยเฉพาะกำลังบุคลากรที่จะใช้ในการตรวจมาตรมาตรฐาน เพื่อออกใบอนุญาตให้สายการบินใหม่ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมก็จะพิจารณาขยายเวลาการผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวสามสัญชาติค่ะ
คือเมียนมาลาวและกัมพูชาที่อยู่ระหว่างการรอพิสูจน์สัญชาติ
ซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จำนวน หนึ่ง ล้านกว่าคนค่ะ
ให้ทำงานในประเทศไทยชั่วคราวได้หลังจากครบกำหนดค่ะ
ขณะที่พลเอกพลเรือเอกนรงพิพัฒนาไสยค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานบอร์ดกองทุนสนับสนุน การเสริมสร้างสุขภาพหรือสสสค่ะ
จะเสนอรายชื่อกรรมการทั้งเจ็ดคนที่ได้ผ่านการคัดเลือกไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาแต่งตั้งเพื่อให้การทำงานในสสสได้ทำงานต่อเนื่องค่ะ
ค่ะหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะลงมาแถลงผลการประชุมให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบค่ะ
ซึ่งก็เป็นไปตามระเบียบเดิมนะคะจะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ถามคำถามในสี่ประเด็นคำถามค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ขอบคุณครับเป็นประเด็นใหญ่หลายประเด็นครับต้องรอผลการประชุมช่วงบ่ายว่าทางด้านของครม.นั้นจะพิจารณาอย่างไร
หนักปัญหาสำคัญตอนนี้รวมทั้งปัญหาภัยแรงก็ส่งผลกระทบในวงกว้างด้วยเช่นกันนะครับ
แล้วก็ต้องติดตามด้วยว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีจะให้ตอบคำถามนะคะสักกี่คำถาม
หลังจากตอนนี้ให้สี่บวกหนึ่งเป็นห้าวันนี้จะให้เพิ่มอีกกี่คำถามนะคะ